ใต้อย่างที่ชุมพรกันหน่อยละกันนะคะ
คือเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่อ่วมเลยนะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยท่วมที่ถนนแล้วมันเป็นระยะทางยาวยี่สิบกว่ากิโล
คนติดแงกอยู่บนรถไปไหนไม่ได้ข่าวก็ไม่ได้กิน

แล้วเหตุการณ์แบบนี้ค่ะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าเหรอ
เรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันนะคะ
อาจารย์อยู่ในสตูดิโอกับเราด้วยสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

อย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไป วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าได้ตามข่าวคนที่เดินทาง จากกรุงเทพไปภาคใต้
ทนทุกข์ทรมานมาก เพราะว่าไปเจอรถติดแงก
อยู่แถวแถวทุ่งตะโกแถวแถวสวีแถวแถวหลังสวน
ติดข้ามวันข้ามคืน ยี่สิบกว่าชั่วโมง ในระยะทางยี่สิบกว่ากิโลเมตร
ต้องทนทุกข์ทรมานอดข้าวอดน้ำข้าวห้องน้ำก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
จนวันรุ่งขึ้นเนี่ยมีคนใจบุญใจดีทำข้าวกล่องไปแจกจ่ายได้พอประทังชีวิต
น้ำท่วมหนักเลยครับทำไมมันท่วมหนัก ก็เพราะว่าฝนตกหนักและหนักมาก
มาสำรวจกันทีหลังพบว่าที่ไหนล่ะ ที่สวีฝนตก สองร้อย มิลลิเมตร
นี่เขาวัดปริมาณน้ำฝน แล้วที่ หลังสวน ประมาณสามร้อยมิลลิเมตร
หนักที่สุดที่ท่าตะโก ห้าร้อยมิลลิเมตร
เอาตัวเลขมาบอกให้ฟังเพราะว่าในความหมายของกรมอุตุเนี่ย
ถ้าฝนหนักเกินเก้าสิบมิลลิเมตร เขาถือว่าฝนหนักแล้ว
อันนี้ไปก็ไปตั้งสองร้อยปาก็ไปตั้งสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับ
แล้วไหนน้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขามาผสมกันอีก
เพราะว่าแฟนแฟนรายการขีดเส้นใต้คนหนึ่งที่เขาไปเดือดร้อนอยู่ที่นั่น
เขาโทรมาถามผมว่า ระบบเตือนภัย เตือนภัยพิบัติเนี่ย ไม่มีแล้วเหรอ
ทำไมไม่มีการเตือนภัยพิบัติให้ประชาชนรับรู้
ถ้าเขารู้เนี่ย เขาอาจจะไม่เดินทาง
หรือเขาเดินทางไปแล้วถึงชุมพรเขาจะได้แวะพัก
เขาจะไม่ลุยต่อไปที่สวีไปที่ทุ่งตะโก
เขาจะได้แวะพักนี่เขาไม่รู้ แล้วเขาต้องอดข้าวอดน้ำเดือดร้อนกันสารพัดสารพาน
ถามว่าใครควรจะเตือนภัยครับ
ตอบว่าเราเคยได้ยินชื่อศูนย์เตือนภัยพิบัติ แห่งชาติไหมครับ
ก่อนหน้านี้มีศูนย์นี้ เพราะว่าศูนย์เตือนภัยเนี่ยเขาจะมีข้อมูลทุกส่วนมีข้อ
จากกรมอุตุมีข้อมูลน้ำหลากเขาจะประมวลทุกจุด
แล้วถ้าเห็นท่าไม่ดีเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนภัย
ถ้าเป็นเรื่องแรงแรงเนี่ยเขาจะเตือนภัยอย่างชนิดที่ว่าคนต้องรู้
แต่ว่าคราวนี้ไม่มีการเตือนภัย
มีข่าวจากกรมอุตุกรมอุตุเขาก็แจ้งว่าฝนจะตกเท่าไหร่เท่าไหร่
แต่ขอโทษเถอะ ภาษาของกรมอุตุเนี่ยเป็นภาษาเฉพาะ
ฝนจะตกมากเท่าไหร่ เขาก็ใช้ภาษาที่ใกล้เคียงกัน
ช่องทางในการประกาศของกรมอุตุลงหนังสือพิมพ์
ออกวิทยุออกโทรทัศน์ในช่องของพยากรณ์อากาศ
คนดูมั่งไม่ดูมั่งดูแล้วไม่ได้สนใจ
ก็ไม่มีการเตือนภัยพิเศษใดทั้งสิ้น
ศูนย์เตือนภัยพิบัติเนี่ย มันควรจะทำหน้าที่นี้ เพราะอะไรครับ
ถ้าใครจำกันได้นะ ตอนปีสี่เจ็ด เกิดเหตุสึนามิ
ตอนนั้นเราก็พูดกันมากว่าอ๋อระบบการเตือนภัยในบ้านเราเนี่ย
ไม่ได้ให้ความสำคัญเน้นย้ำให้คนเข้าใจ
ก็เลยมีข้อตกลงกันว่า
จากนี้ไปการเตือนภัยเนี่ย จะต้องมีศูนย์เตือนภัยพิบัติ
แล้วการเตือนภัยเนี่ยจะต้องเตือนให้ประชาชนรู้
เตือนให้ประชาชนรู้ทำยังไงครับ
ไปตกลงกับกศธชไว้
กสตชก็มาตกลงกับบรรดาผู้ประกอบการโทรทัศน์ทั้งหลาย
ว่า ถ้ามีคำเตือนด่วนพิเศษ จากศูนย์เตือนภัย
กศธชจะส่ง เรื่องด่วนนั้นให้สถานีโทรทัศน์แต่ละช่อง
สถานีโทรทัศน์ใครออกอากาศอยู่ช่วงไหนจะเป็นช่วงข่าว
จะเป็นช่วงละครจะเป็นช่วงอะไรที่คนเขาดูกันเยอะเนี่ย
มันจะมีตัวหนังสือเตือนแดงวาบวาบวาบ
คำเตือนจากศูนย์เตือนภัย
คนที่ดูโทรทัศน์จะต้องรู้ครับ
เพราะว่าเขาเตือนในช่วงเวลาพรามไทม์เวลาช่วงข่าว
ถามว่าสถานีโทรทัศน์เขาให้ความร่วมมือไหมครับ
ให้ครับ ผมเนี่ยในนามนายกสมาคม
ได้ประชุมทุกช่องบอกไม่มีปัญหา
แต่ปัญหาคือไม่มีข้อมูลมาจากศูนย์เตือนภัยพิบัติ

แล้ว ตอนหลังเนี่ย มันมีสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า
เราไม่ให้ความความสำคัญกับศูนย์เตือนภัย
ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเนี่ยตอนนี้
อยู่ใน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เป็นงานระดับกองเท่านั้นแหละครับ
ห้อยไว้กับกรม บรรเทาสาธารณภัย

บุคลากรก็มีจำกัดงบประมาณก็มีจำกัด
สุดท้ายขึ้นมา ก็ไม่ได้เตือนภัยให้คนรู้
เห็นไหมครับ คนที่เขาไปเดือดร้อนเนี่ย

แล้วจะยังไงกัน ต้องรื้อมาใหม่เถอะครับ
เรื่องศูนย์เตือนภัยเนี่ยต้องรื้อมาใหม่
แม้กระทั่งที่ภาคอีสานเองเนี่ย
คนที่เขาน้ำท่วมมิดหลังคา ท่วมหนัก
เขาบอกหนักกว่าปีห้าสี่ด้วยซ้ำไป
เขาไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเขาจะต้องเจอปัญหานี้
เขาฟังข่าวเขาฟังกรมอุตุ
แต่เขาไม่นึกว่าจะหนักขนาดนี้
เพราะไม่มีการเตือนภัยจากศูนย์เตือนภัยให้เป็นกิจจลักษณะ
เห็นไหมครับว่าเดือดร้อนกันขนาดไหน
วันนี้เนี่ยยังไม่สายเกินไป
รัฐบาลต้องเห็นความสำคัญของศูนย์เตือนภัยพิบัติ
มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเมื่อไหร่
ศูนย์เตือนภัยพิบัติส่งคำเตือน ไปที่กสทช.
กศธชส่งคำเตือนไปถึงสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง
เวลาเราไปต่างประเทศเนี่ย
เวลาเขาจะเตือนภัยเนี่ย

อยู่ๆขึ้นมาก็ ขึ้นตัวแดงวาบวาบ
ประกาศเตือนภัยจากศูนย์เตือนภัยพิบัติ
แล้วเขาก็เตือนเรื่องนั้นเรื่องนี้
อันนี้คนก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง

แต่ของเราระบบทำไมเราทำอย่างเขาไม่ได้
แล้วปล่อยให้ประชาชนไปเดือดร้อนอยู่อย่างนั้น
ลูกเล็กเด็กแดงนั่งอยู่ในรถ

เขาเดือดร้อนกันแค่ไหนล่ะครับ
เรื่องนี้ไม่ควรจะปล่อยผ่าน
เรื่องนี้ควรจะหยิบมาทบทวน ว่า
เราจะเอายังไงกับเรื่องการเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งง่ายเลยครับ

คนเข้าถึงง่ายที่สุดทุกคนมีมือถือ
ขับรถไปถ้ามีข่าวเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือ

ก็ไปตกลงกับค่ายมือถือก่อนสิครับ

ถ้าใส่ใจจะเตือนภัยให้กับประชาชน

เรื่องที่สองตามมาห้อยท้ายหน่อย

น้ำท่วมไร่นาสาโท

ว่าเมื่อไหร่จะได้เงินเยียวยายังไม่ได้เลยนะครับ
มีองค์กรกุศลสื่อต่าง
ก็พายเรือไปแจกจ่าย กันบ้าง แต่ว่า จากภาครัฐเนี่ยยังไม่เห็น
เขาถามว่า เมื่อไหร่เงินเยียวยาจะไปถึง มันควรจะมีหน่วยงานไหนที่จะรับผิดชอบ
แล้วประกาศให้คนรู้วันต่อวันว่า คนที่น้ำท่วมบ้านจะได้เริ่มรับการเยียวยาที่นั่นที่นี่
ส่งเงินไปเท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้เยียวยาไปได้แล้วกี่ครอบครัว
ยังเหลืออยู่กี่ครอบครัวที่ไม่ได้เยียวยาเขาจะได้มีความหวัง
พวกทางการเกษตรเรื่องเลี้ยงสัตว์เรื่องปศุสัตว์เรื่องไร่นาสาโท
เยียวยาไปแล้วเท่าไหร่เหลืออยู่เท่าไหร่เขาจะได้มีความหวัง
นี่ไม่มีอะครับ มันเงียบกริบเลยล่ะครับ
ฉะนั้นเอาคำถามเรื่องนี้มาถามซะด้วยว่า
ตกลงรัฐบาลจะเริ่มเยียวยาคนที่เขาเดือดร้อน น้ำท่วม
อยู่แถวภาคอีสานได้เมื่อไหร่ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับเรื่องบางเรื่องเงียบไม่ได้เนอะอาจารย์เนาะ
ต้องช่วยเหลือประชาชนขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
วันนี้อาจารย์มาจัดรายการเลยตรงนี้นะครับ